ก็เป็นข่าวเป็นคราวออกมาให้เราเห็นกันอย่างต่อเนื่อง

เป็นกรณีนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง

แล้วก็มีผู้ชายพยายามที่จะล้วงมาจับหน้าอกเธอ

แล้วก็จะพยายามจะเอื้อมไปจับเธอใช่ไหม
คุณผู้ชมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่า
หรือว่าเคยไปเจอพฤติกรรมของมิจฉาชีพ

แล้วก็บอกตรงเลยคือไม่กล้านะ

แล้วก็มีเชื่อว่ามีหลายคนที่เป็นลักษณะแบบดิฉันเนี่ย

ด้วยความที่ว่าอายหรือด้วยความที่เป็นเด็กก็ไม่แน่ใจ
แต่ว่าเอาล่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเคยเจอลักษณะแบบนี้เนี่ย

แล้วอยากรู้ว่าถ้าคุณผู้ชมเคยเจอแบบนี้

ถ้าเกิดเจอไปพวกโรคจิตไปแอบถ่าย

ผู้เสียหายก็เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยครับ

เพราะว่าเธอไปโดยสารรถเมย์
ร่วมบริการขอสมกสายแปดนะครับ
แล้วก็ถูกคนโรคจิตนั้นลวนลามเข้าครับ

เห็นมือไหมฮะ อ่า ค่ะ โลกเหรอคะ มือคุณนะคะ เอาไว้ทำไมเนี่ย คุณเอา เห็นไหมฮะ

จริงคลิปยาวกว่านี้นะ

ผู้ชายที่พยายามเอื้อมมือมาจับเธอเนี่ย

เปล่าผมพยายามที่จะเกาะเบาะ

มีการแชร์คลิปซึ่งคลิปนี้ถูกแชร์มาประมาณเป็นสัปดาห์แล้ว
ที่มีหนุ่มคนนึงเมื่อสักครู่นี้ใส่หมวกนั่งอยู่ท้ายรถเมย
พยายามที่จะเอื้อมมือเข้าไปสอดไปร่องของเบาะรถเมย์สายแปด
คือเอามือไปที่ช่องริมหน้าต่าง
จนผู้เสียหายก็ต้องถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
หลังจากถูกแตะเนื้อต้องตัวมาสองสามครั้งแล้วก็หันไปต่อว่าชายคนนั้น
ค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะผู้เสียหายคนนี้
ซึ่งเป็นนักศึกษาสาวนะคะก็เดินทางไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนโรงพักบางซื่อค่ะ
เพื่อขอให้ดำเนินคดีกับผู้ชายคนดังกล่าวแล้วด้วยนะคะ
ผู้เสียหายเธอเล่าแบบนี้บอกว่าถูกผู้ชายอายุสักประมาณสามสิบสองปี
รูปร่างผอมสูงประมาณ๑๗๐เซนติเมตร
ลวนลามขณะนั่งรถโดยสารบนรถประจำทางสายแปด
คือเวลาเกิดเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์คือประมาณสักเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง

ใช่บริเวณตลาดนัดสวนจตุจักรมุ่งหน้าแยกสะพานควาย
คนในภาพที่วงเมื่อสักครู่นี้แหละคือคนที่ก่อเหตุนะฮะ

เกิดขึ้นมาตั้งแต่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
ชายคนดังกล่าวพยายามที่จะสอดมือเอื้อมมือ
มาจับหน้าอกเธอหลายต่อหลายครั้งค่ะ
จนกระทั่งนักศึกษาที่เป็นผู้เสียหายรู้สึกตัว
แล้วก็ผิดสังเกตกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เธอก็เลยลุกขึ้นยืนแล้วก็หันไปต่อว่า
จากนั้นก็เธอก็เปลี่ยนที่นั่งเลยค่ะ
จดจำใบหน้าของผู้ชายแล้วก็ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานด้วยเนี่ยนะคะ
ผู้ก่อเหตุก็เลยถือโอกาสนี้แหละค่ะ

อ่าแต่เธอก็ยังมีสตินะเธอถ่ายภาพเอาไว้นะ

ตอนที่คนร้ายลงจากรถไปแล้วนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางผู้เสียหายก็ฝากเตือนประชาชนนะครับ
โดยเฉพาะน้องผู้หญิงครับผู้ใช้บริการรถเมย์
ให้สังเกตบุคคลที่อยู่ด้านหลังให้ดี

จะให้ความร่วมมือในการช่วยเหลือมากกว่านี้

ด้านพนักงานสอบสวนก็สอบประคำผู้เสียหาย
พร้อมนำภาพถ่ายที่น้องเขาบันทึกเอาไว้ได้

แล้วก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าผู้ก่อเหตุนั้นจะหลบหนีไปครับ
เพื่อติดตามมาดำเนินคดีนะครับในข้อหากระทำอนาจารย์ต่อหน้าธารกำนันนั่นเอง